มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะหมากจังหวัดพังงานะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปเก็บกล้วยไม้นะครับ
เหยียบกับระเบิดที่ฝังอยู่นะฮะระเบิดเสียงดังสนั่นเลยนะครับบาดเจ็บ
สาหัสไปสองคนนะครับอ่าตำรวจสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชาวบ้านเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บสาหัสสองคนบนเกาะหมาก
ในพื้นที่จังหวัดพังงาแต่ว่าพื้นที่เขาใกล้เคียงกว่านะครับ
ก็เลยไปดูตรงนั้นก่อนนะครับ กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาก็นำเรือหางยาว
เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะครับอ่านำตัวผู้บาดเจ็บ
ต่อมากู้ภัยนำตัวนายสมชายทองดีอายุสามสิบห้าปี
ชาวบ้านหมู่หกตำบลเขาทอง ไปส่งที่ท่าเรือคลองกรวดนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าบาดเจ็บมีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดที่ขาขวา
แขนขวาหักด้วยที่บริเวณไหล่ซ้ายมีบาดแผลชะกัน
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลจังหวัดกะบี่นะครับอืม
นายสมคิตทองดีอายุสามสิบแปดปีคนนี้เป็นชาวบ้านที่ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
ก็เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่ายังมีชาวบ้านเหยียบระเบิดอาการสาหัสอีกคนนึงนะคะ
คนนี้อยู่บนเกาะชื่อว่านายบุญรอดทองดีอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานไปที่ตำรวจจังหวัดพังงาเข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะ
นายสมคิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพวกเขาสามคนก็แล่นเรือออกไปเก็บกล้วยไม้บนเกาะ
ตอนที่ปีนหน้าผาลงมาจากปากถ้ำกำลังจะถึงพื้นอยู่แล้ว
ปรากฏว่านายบุญรอดไปเหยียบเอาอะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในดินแล้วมันก็ระเบิดขึ้นเลย
เสียงดังสนั่นเลยนะคะนายบุญรอดนายสมชายได้รับบาดเจ็บสาหัส
นายสมคิตเนี่ยลงมาคนสุดท้ายเข้าไปกันสามคนก็เลยไม่ถูกระเบิด
สาเหตุก็ที่ยังไม่สามารถช่วยนายบุญรอดออกมาได้เพราะว่าตัวเองต้องพานายสมชายที่หมดสติออกมาก่อนเนี่ยค่ะ อืม
ตำรวจสพอ่าวนางได้ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่จังหวัดพังงาให้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นระเบิดของกลุ่มสัมปทานรังนกอีแอ่น ที่ฝังเอาไว้เพื่อป้องกันคนมาขโมยรังนก
อ่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบหารายละเอียดที่แท้จริงกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ายังมีระเบิดแบบนี้ฝังอยู่เนี่ยโอ้โหชาวบ้านไม่ปลอดภัยแน่ อืม